คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
พุ่งไปชนรถพ่วงข้างครับจนทำให้คนที่เขาขายลูกชิ้นนะคะ
เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นที่เขาไม่รู้เรื่องอยู่ข้างทาง
ถูกรถชนแล้วก็คอหักเสียชีวิตค่ะที่นี่นะคะ
อันนี้เป็นภาพจากที่เกิดเหตุนะคะ นี่ค่ะ
ก็คือเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายลูกชิ้น
สภาพอย่างที่เห็นคือจำแทบไม่ได้เนี่ยค่ะ
ดูสภาพข้างทางดูสภาพรถขายลูกชิ้นนะ
อุปกรณ์ขายลูกชิ้นอะกระจายเกลื่อนเลยนะคะนี่นะคะ
สภาพคือด้านหน้าพังยับเลย

มีผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบห้าอยู่ในสภาพแบบมึนงงนะ
ตำรวจนำตัวไปสอบสวนที่สนคลองตัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยพัฒนาการสิบเจ็ดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมานี่เป็นพื้นที่เขตสวนหลวง
เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นค่ะ
นายอุดมแสงกัญญาอายุสี่สิบ
คือเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่นะคะ
โหลกหน้าผักยุบคอหักแขนซ้ายหักผิดรูป
ข้อเท้าที่ขาซ้ายมีบาดแผลฉีกขาด
กระดูกหักรอยถลอกตามตัวเต็มไปหมดค่ะ

ผู้ตายเขาก็มาจากตลาดคลองเตยกำลังจะกลับบ้าน
บ้านอยู่ในซอยพัฒนาการยี่สิบแยกสิบเก้า

คือลงมาจากรถแล้วอาศัยจังหวะช่วงชุลมุน
โทรศัพท์แล้วก็มีรถตู้

มารับตัวออกไปจากที่เกิดเหตุเลยค่ะ

นั่งมากับรถคันที่พุ่งชนอะนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่อายุยี่สิบห้ายังคงพูดจาวกไปวนมา
ตำรวจก็เลยต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
อยู่และคนขับรถตัวจริงมาสอบปากคำ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ให้ญาติติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะคะทีนี้คำถามคือ
เป็นใครยังไงเจอตัวหรือยัง
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะ ครับ
ตัวคนขับนะคะร้อยตำรวจเอกอัครวินเตชะอุบล
เขาเรียกกันว่าไฮโซจิมมี่ค่ะ

ใช่ไปมอบตัวไปมอบตัวที่สอนอคลองตัน

ตำรวจนำตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตีสี่อะค่ะ

คือเป่าเนี่ยคงไม่ทันแต่ว่าอาจจะต้องรอผลตรวจเลือด
ใช่สารเสพติดในร่างกายแอลกอฮอลในร่างกายเนี่ยค่ะ

คลุมผ้าไว้อย่างที่เห็นนะคะ

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
เขาก็เป็นทายาทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่

เคยมีข่าวกับดาราสาวชื่อดังด้วยค่ะ

ยศร้อยตำรวจเอกสังกัดฝ่ายยุทธศาสตร์

บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ